ยังมีฉันร่วมทางเสมอ อย่าหาทำเด็ดขาด ผิดกฎหมาย ค่ะ

เสพยาเสพติดผิดพรบคอม

คือไลฟ์การเสพไอซ์
อยู่ในบ้านตัวเองมีข้อความบอกว่า

ทำให้คนเข้าไปโอ้โหดูคลิปนี้นะครับ

พันธบรวจเอกสุภาชัยสักกรินพาณิชกุล

ตำรวจภูทรจังหวัดศรีสะเกด

สืบเองไปดูแล้วเอาตัวมาให้ได้

ปล่อยให้โพสต์คลิปแบบนี้ได้ยังไงครับ

ทางแพลตฟอร์มเขาก็จะมีการสกรีน

เรื่องยาเสพติดไม่ได้เลยนะ